ตบลูกยางทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
พร้อมทำศึกชิงแชมป์เอเชียที่บาเลน

ทีมวอเล็กบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี

อเล็กบอลเยาวชนชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่สิบเก้าที่กรุงมานามา
ซึ่งเวลาที่บาเลนนะครับช้ากว่าประเทศไทย สี่ ชั่วโมง

หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวว่าวันนี้จะเริ่มฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริง
หลังจากปล่อยให้นักกีฬาพักผ่อนอย่างเต็มที่เมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนสภาพอากาศที่บาเรนอยู่ที่ สี่สิบ องศาเซลเซียส
แม้ว่าจะร้อนกว่าที่ประเทศไทย
แต่โค้ชเอก็ไม่กังวลเนื่องจากนักกีฬาส่วนใหญ่คุ้นเคยกับอากาศร้อนอยู่แล้ว
โปรแกรมรอบแรกของกลุ่มบีนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ
ไทยจะเจอกับญี่ปุ่นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

ออกเดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อเตรียมลงแข่งขันจักรยานยนต์มาราทอน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม

บิววลิศทองนพคุณปียวัตรประทุมยศและกฤษพรแก้วสนทิ

หวังว่าทุกคนจะทำผลงานได้ดีกว่าปีที่แล้วนะครับที่คว้าอันดับสี่
ออกเดินทางไปยังมาเลเซียประเทศเจ้าภาพแล้วนะครับ
ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
โดยไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วมชิงชัยทั้ง สิบ ชนิดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรีธาเซปักตระก้อบาสเก็ตบอลแบตมินตันเทเบิลเทนนิส
ยิมนาสติกวอเล็กบอลว่ายน้ำสควอชและเน็ตบอล
พิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นในช่วงเย็นวันนี้
ที่อาคารเดวันอากุงตวนกู คานเซเลอร์ในเมืองชาอาลัมครับ